แต่เมาอะไรเนี่ยเดี๋ยวบอกอีกเรื่องหนึ่งนะฮะ
ผู้ชายคนหนึ่งค่ะเมาสารระเหย

แล้วก็เอ๊ะลักษณะพฤติกรรมที่บอกว่า
ไปส่งสายตาลวนลามแม่ค้าค่ะ

พี่ไม่เคยทำเลยใช่ไหม ทำไม่เป็นจริง มัน คุกคามทางเพศนะทำไปเล่น ไปนะแบบนี้นะผิด กฎหมายนะ จริงเหรอจริง จริงผิด กฎหมาย นะ

ต้องลงพื้นที่ไปที่ข้างโรงเรียน
นุบาลชัยนาฏไปเจรจาให้รู้เรื่องเลย
หนุ่มคนนี้แหละค่ะเออยังดีนะที่ปิดแมส
นี้คุณรู้ไหมเมาอะไร กาวเออแล้วไปพูดจาลวนลามตอนแรกไปส่งสายตาลวนลามก่อน กาวไหม กระป๋อง
แล้วสุดท้ายไปพูดจาลวนลามแม่ค้าขายแตงโมที่จอดรถเปิดท้ายขายของอยู่บริเวณนั้น
ตำรวจมาคุยอยู่ด้วยพักใหญ่ถ่ายถามถามอะไรก็จะดูงงค่ะ
รู้เรื่องบ้างไม่รู้เรื่องบ้างลิ้นกันพันกันนัวเลยนะ
ค้นได้ตัวไม่พบหลักฐานอะไรมีเพียงถุงพลาสติกที่ใส่หูฟังแล้วก็เงินยี่สิบบาท
แต่หลักฐานที่เด็ดคือเก้าหนึ่งกระป๋องค่ะ
ตำรวจก็พาไปที่โรงพักไปสงบสติอารมณ์ให้หายจากอาการเมาสารระเหยก่อนแล้วค่อยสอบถาม
แล้วเดี๋ยวจะติดต่อให้ญาติมารับกลับไป
ผู้สื่อข่าวเนี่ยลองไปคุยกับชายคนนี้นะคะได้ข้อมูลสุดฮามาเลยนะ
เขาบอกว่าไงรู้ไหมเขาอายุยี่สิบเอ็ดปี
เดี๋ยวเดี๋ยว ใช่หรือเปล่า
อายุเป็นเพียงตัวเลขใครก็สมมุติขึ้นมาได้
ใช่ไหมฮะ เขาบอกว่าเขาอายุยี่สิบเอ็ดปี
นี่ในสคริปต์วงเล็บดูจากหน้าไม่น่าจะใช่
ก็คงอย่างนั้นแหละครับผมว่ามีสักสี่สิบเอ็ดอะ

ลูกสองคนทำงานทุกอย่างเพื่อเมียที่อยู่กับนายฝรั่ง
ตั้งใจว่าจะบินไปเกาหลี

ฟังเสียงเขาหน่อยดีกว่า ฮะ

มีตังค์แค่ถึงเชียงราย ไปไปไปหุงข้าวให้ให้หมีกิน ไปทำอะไรเชียงราย ไปหุงข้าวให้เมียกิน

ผมจะเอาเงินตรงนี้ไปซื้อข้าวให้ไอ้หมีกินครับ เนี่ยนี่เงินเหรอนะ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
อะไรของเขาเนี่ย ไอ้คนชวนคุยก็ชวนเก่งเหลือเกิน
ไปหุงข้าวให้เมียกินอยู่เชียงรายแต่มีเงินยี่สิบบาท แล้วตัวเองอยู่ชัยนาท
ทำไมดมกาวล่ะเขาบอกว่าที่ดมกาวเนี่ยแก้ปวดหัว

ชื่นใจไปดมยาดมไหมนะยืนยันว่าไม่ได้คิดว่าจะไปล่วงเกินแม่ค้าขายแตงโมนะ
แต่แม่ค้าขายแตงโมคุณคนนึงที่อยู่ในอาการสั่นกลัว
คือเนี่ยนี่แหละคนนี้ค่ะบอกว่าชายคนนี้มานั่งใกล้ๆแล้วก็หยิบกาวมาดมจากนั้นก็พูดซะว่า
หน้าจุดจุดจังถึงสามครั้งเธอเห็นท่าไม่ดีก็เลยวิ่งไปที่ร้านก๋วยเตี๋ยว
โทรแจ้งตำรวจเพราะเคยได้ยินข่าวไม่เว้นแต่ละวันว่า
มีคนเมาทำร้ายผู้บริสุทธิ์จนเสียชีวิตมาแล้วเธอเองก็เลยกลัวนะคะ
แต่จริงพี่ทำถูกแล้วค่ะถ้าเจอไอ้ลักษณะที่ผิดปกติแบบนี้
ควรรีบแจ้งตำรวจให้มาตรวจสอบนะเพราะก็ไม่รู้ว่าเวลาสติมันไม่มีแล้ว
มันจะทำอะไรขึ้นมานะ